คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า
พ่อของเด็กชายวัยเก้าขวบที่ถูกล็อตไวเลอร์ขย่ำสามตัวคุณ
เด็กตัวนิดเดียวเก้าขวบถูกล็อตไวเลอร์ตัวใหญ่สามตัวขย่ำเนี่ยฮะ

มาสองเดือนแล้วเจ้าของล็อตไวเลอร์เนี่ย
นี่บาดแผลและความเจ็บปวดของเด็กน้อย
นี่ดูสิแล้วเอาจริงน้องผ่าตัดมา สิบสอง รอบแล้วนะ

บอกโอ้โหถ้าพ่อเจ็บแทนลูกได้
พ่อยอมเลยพ่อตายแทนลูกได้พ่อยอมเลยนะฮะ

พ่อก็คือนายธวัชชัยอนุเวศนะครับ

คุณดูสิเด็กร้องด้วยความเจ็บปวดได้ยินไหมฮะ
ฮือแล้วดูบาดแผลเต็มร่างเลยนะครับ
บอกว่าลูกชายในวันนั้นกำลังใส่เบ็ดตกปลา

จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากฟาร์มไก่แห่งหนึ่งประมาณสามร้อยเมตร
อยู่สุนัขล็อตไวเลอร์ตัวดำธมึนตัวใหญ่

แล้วก็เรื่องยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
คู่กรณีไม่ยอมช่วยเหลือเยียวยาตามที่ตกลงกันไว้
เคยเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีหรือว่าเจ้าของสุนัขไป สาม ล้านบาท
แล้วก็มาลดลงมาตกลงกันที่หนึ่งล้านสามแสนบาท

จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ทำอะไรเลย
ฟังเสียงผู้เป็นพ่อหน่อยฮะ
ของหมาเขายอมตกลงกันเมื่อวันที่เก้า
ว่าจะให้ล้านสาม พอ วันวันศุกร์ ว่าจะไป โรงพักจะทำ
จะไปทำเจรจากันตกลงกัน
แต่เขาบ่ายเบียงเขาไม่ยอมจ่ายครับ
เขาว่าจะให้แค่สองแสนครับ
ผู้เป็นพ่อบอกว่าสงสารลูกแทบขาดใจ

แต่ทีนี้เราก็ไปถามฝั่งเจ้าของสุนัขล็อตไวเลอร์บ้างนะครับ
ก็คือนางอังคณาอินทิราชเจ้าของสุนัขบอกว่า

สุนัขมันหลุดออกไปจากฟาร์มตอนไหนและไปทางไหน
เพราะว่ารั้วลวดหนามที่ล้อมฟาร์มไว้
มันก็ไม่มีร่องรอยความเสียหายไม่ชำรุด
แต่สุนัขมันอาจจะขุดหลุมออกไปคุณ
ดินออกไปแล้วก็มุดออกไปตรงนี้
เข้าใจหัวอกของผู้เป็นพ่อแม่นะ

แต่ทีนี้เรื่องของข้อตกลงอะไรต่างเนี่ย
ก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับ

มันจะมีเหตุการณ์รุนแรงขนาดนั้นแล้ว
เรื่องเยียวยาเราก็พร้อมที่จะดูแลเขาอยู่แล้ว
แต่อยู่ที่ว่าเรายังตกลงกันไม่ได้
เพราะว่าราคามันสูงสูงมากอย่างนี้ค่ะ
เราก็อยากให้เขาเห็นใจเราว่า
มันสูงขนาดนั้นเราจะหาจากไหนให้เขาได้
บอกว่าที่ผ่านมาก็พูดคุยกับพ่อแม่เด็กแล้วนะครับ

เพื่อเป็นค่าเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นเธอก็โอนเงินไปอีกรวมแล้วประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท
เจรจาในเบื้องต้นทางกลุ่มผู้เสียหาย
เขาต้องการให้เธอจ่ายเงินเยียวยาเป็นเงินหนึ่งล้านสามแสนบาทภายในหนึ่งปี
ซึ่งเธอบอกเธอไม่มีเงินมากพอจะเยียวยาให้ได้นะฮะ
ก็เลยขอผ่อนจ่ายสามปีแต่ว่าฝั่งพ่อของน้องเนี่ย
หรือว่าผู้เสียหายเขาไม่ยอมเธอก็เลยอยากขอความเห็นใจ
และอยากให้มาพูดคุยกันอีกครั้งเธอก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ไม่ได้กะว่าจะเชิดไม่ได้กะว่าจะไม่ให้เงินชดเชย
แต่ทีนี้อยากให้มาตกลงร่วมกันนะครับ
ซึ่งเธอพร้อมจะเยียวยาทุกอย่างอย่างเต็มกำลังความสามารถเหมือนกันนะ
ต้องคุยต้องเคลียร์นะสงสารน้องค่ะ